ยังคงพบกับความสูญเสียอยู่นะคะ
วันนี้ค่ะเราได้สูญเสียราชินีนักบูนะคะหรือว่าหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงค่ะคุณผู้ชม
ปัจจุบันเนี่ยคุณปุ้มใช้ชื่อว่าสุริกรสุริยง
คุณปุ้มจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลมิชชั่นเวลาประมาณตีสามของวันนี้ค่ะ
สิริรวมอายุห้าสิบเก้าปี
ก่อนหน้านี้นะคะคุณปุ้มเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้ว
ตอนนั้นมีอาการร่างกายอ่อนแรง
ภายหลังทราบว่าสาเหตุของอาการอ่อนแรงนั้นจริงแล้วก็คือมะเร็งในรังไข่ค่ะ
ส่งผลให้ระบบเลือดมีปัญหาจนทำให้เส้นเลือดในสมองแตก
ต้องผ่าตัดสมองด่วนตอนนั้นก็มีคนบันเทิงนะคะ
ช่วยกันแชร์ข่าวรับบริจาคเลือด เพื่อที่จะ ช่วยคุณ ปุ้ม จะ มีใครที่ใช้ ขนเม่น
ซึ่งการผ่าตัดในครั้งนั้น ค่ะทำให้ คุณปุ้มพ้นขีดอันตราย นอกจากขุนเหล่า
แต่ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ระหว่างนั้นเองอาการของคุณปุ้มเนี่ย
ยังพบว่ามีเลือดไหลซึมออกในสมอง
ซึ่งอาการนี้แหละค่ะที่ได้ทำลายสมองไปมากเลย
จนกระทั่งคุณปุ้มได้จากไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
สำหรับผลงานในวงการบันเทิงเมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อย
คุณปุ้มเข้าสู่วงการภาพยนตร์
ซึ่งส่วนใหญ่คุณปุ้มเล่นภาพยนตร์แนวบูเรื่อยมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มาจนถึงปี สองพันห้า
ได้รับฉายาว่าราชินีนักบูค่ะ
ผลงานที่โด่งดังก็คือภาพยนตร์เรื่องเพชรตัดหยก
ประกบคู่กับคุณอาสรพงษ์ชาตรี
โดยนักแสดงนำที่แสดงคู่กันมากที่สุด
ก็คือคุณอาสรพงษ์ชาตรีและอาทูลฮิรัญทรัพย์นั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นคุณปุ้มก็ผันตัวเองไปเป็นผู้ประกาศข่าว
ก่อนที่จะล้มป่วยในเวลาต่อมาค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง

กับครอบครัวของคุณปุ้มมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ